ส่วนเรื่องนี้ค่ะก็เตือนกันค่ะเป็นอุทาหรณ์เรื่องความปลอดภัยในการทำงาน

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่โรงงานแป้งมันแถวสมุทรปราการค่ะ
ช่างซ่อมบำรุงกำลังตรวจเช็คเครื่องจักรอยู่
ปรากฏว่ามือขวาเนี่ยถูกเครื่องจักรดูดเข้าไปค่ะคุณผู้ชม
มืออาชีพดีกว่า ขอบคุณมากถอยเลยครับถอยเลยถอยเลยถอยเลย เฮ้ยเอาเอาละปิดเลย
เอาล่ะค่ะคุณผู้ชมที่เห็นอยู่เนี่ยคือมันบดมือเขาจนแหลกเลยนะคะ
ก็กลัวแล้วพอดูมันเป็นเฟืองมันจะเหลือเหรอ
ใช่ค่ะคือผู้บาดเจ็บเนี่ยคือคุณอำพลบำรุงแจ้งเป็นชาวพิจิตรค่ะ
เป็นเจ้าหน้าที่แผนกซ่อมบำรุงนะคะ

คุณผู้ชมดูเนี่ยค่ะไอ้เจ้าตัวนี้ที่บดมือเขาจนแหลกเลย
โอ้โห มือเขาไปติดอยู่ในคือไอ้ตรงนี้มันเป็นเครื่องลำเลียงแป้ง
ก็เป็นฟันเฟืองอยู่ข้างในใช่ไหมแล้วก็อยู่บนที่สูงด้วย
สูงจากพื้นโรงงานประมาณสองเมตรครึ่ง
โอ้โหเจอแบบนี้เนี่ยกู้ภัยใช้เวลาเกือบสี่สิบห้านาทีกว่าจะช่วยออกมาได้ครับ
เฟืองมันบดมือเขาจนแหลกเลยค่ะผู้บาดเจ็บเนี่ยกำลังคือมันเกิดจากที่เขากำลังแบบ
เช็คสภาพเครื่องจักรแต่ทีนี้ยังไม่รู้ว่าว่าทำไมมือถึงไปติดอยู่ตรงนั้นได้
เดี๋ยวต้องตรวจสอบว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ
เป็นเพราะคนหรือว่าเป็นเพราะเครื่องจักรเสีย

แต่ยังไงก็แล้วแต่ขอให้ขอให้ปลอดภัยนะคะ
เห็นแล้วก็เป็นอุทาหรณ์จริงค่ะ